ท่านผู้ชมครับมีสองตายายพิการนะฮะ ค่ะ
อยู่กันอย่างรันทศดูแลกันเองอยู่สองคน
แต่ถูกฟ้องให้ใช้หนี้บัตรเครดิตแทนลูกที่เสียชีวิตไปแล้ว
นี่ฮะแล้วสภาพคุณตาคุณยาย คือแกบอก
แกจะไปหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้อะ ค่ะ
คือถ้าตามขั้นตอนกฎหมาย เขาก็ต้อง ไล่ไปตาม ทายาทอะ ใช่ไหม ปล่อยมัน ให้ นอน ละ อืม
ตามครอบครัวอะไรพวกเนี้ยแต่นี่ฮะสภาพเขาเป็นอย่างนี้นะครับ
สิงห์บุรีนะฮะหลังจากได้รับเรื่องมาตรงนี้นะครับ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปดูนะฮะ บ้านของคุณตาคุณยายอยู่ที่หมู่สิบนะฮะ
บ้านเลขที่สิบนะครับอยู่ที่หมู่เจ็ด
ตำบลท่าข้ามอำเภอค่ายบางรจันทร์จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ
คุณตาคุณยายนี่พิการนะครับ เป็นคนแก่แล้วด้วยนะ
มีโรคประจำตัวอำมพลึกกันด้วยแขนขาอ่อนแรงไม่มีแรงด้วย
ปกติก็ต้องนั่งวิวแชร์กันป่วยติดเตียงกันด้วย
คุณตาสมบัติเพิ่มสมบัติอายุหกสิบเก้าปีนะฮะ นี่ฮะอยู่กับคุณยายที่เป็นภรรยา
ชื่อคุณยายเจียนอยู่หลงอายุหกสิบเอ็ดปี บ้านหลังนี้เนี่ย
อยู่กันได้แค่ใต้ถุนบ้าน เพราะอำมพลึกทั้งคู่
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้มาสี่ปีกว่าแล้ว อยู่กันได้แค่นี้เองนะฮะ
ขึ้นข้างบงข้างบนไม่ไหวแล้วนะครับ คุณตาสมบัติบอกว่าตาเนี่ย
ป่วยเป็นฝีในกระดูกสันหลังร่างกายช่วงล่างพิการหมดเดินไม่ได้
ยืนนั่งไม่ได้ ไปไหนต้องใช้รถเข็นแต่แขนเนี่ยยังพอมีแรง
ยังช่วยเหลือตัวเองได้บ้าง ก็ทำหน้าที่ทุกอย่างในบ้าน
อาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ยายนะที่เป็นเมียนี่แหละนะฮะหาข้าวหาน้ำหายาให้เมียกิน
ตอนนี้ไม่มีรายได้นะครับมีแต่เงินผู้สูงอายุแล้วก็เบี้ย
ยังชีพคนพิการเท่านั้นนะ บ้านกับที่ดินที่เห็นอยู่เนี่ย
นี่ไม่ใช่ของตากับยายนะนี่ อาศัยคนอื่นเขาอยู่นะ
เมื่อเมษายนปีที่แล้วนะลูกสาวอยู่ที่หาดใหญ่นะ
ลูกสาวไปทำงานอยู่ที่นั่น ลูกสาวแกตายฮะ
อยู่ที่หาดใหญ่นะบ้านก็อยู่สิงห์บุรี
ทีนี้ก็ไม่สามารถเดินทางไปได้ รู้ข่าวว่าลูกสาวตาย
ทั้งคู่ จากนั้นเวลาต่อมานะ มีหมายสารมาที่บ้าน ในหมายแจ้ง
ว่า คุณยายเนี่ยคุณยายเจียนอยู่หลงเนี่ย ตกเป็นจำเลย ต้องใช้หนี้
บัตรเครดิตที่ลูกสาวเป็นหนี้อยู่ ก่อนที่ลูกสาวจะตาย จำนวน
กว่าบาท ได้หมายสารมานี่นอนก่ายหน้าผากเลย คุณยาย
ก่ายหน้าผากเลยคุณเขียนมาสอน นี่ฮะ ไม่รู้จะทำยังไงกินไม่ได้
นอนไม่หลับคือตากับยายบอกก็ไม่ได้โทษลูกหรอกนะ แต่ ไม่รู้
จะทำยังไงกับชีวิตแล้วจะหาเงินที่ไหนไปใช้หนี้แทนลูก
ไปฟ้องผมฟ้องแล้วด้วย ผมก็ไม่รู้จะทำไงเขาบอกว่าถ้าไม่นั่นไม่
ต้อง ไม่ ไม่ต้องไปศาลก็ติดคุกได้ถูกคุมขังได้ โดนยึดทรัพย์ได้ก็
ผมก็บอกผมไม่มีทรัพย์สินอะไรจริงๆด้วยไม่มีเลย
คุณตาสมบัติกับคุณยายเจียนก็เลย ร้องขอความช่วยเหลือผ่านสื่อมวลชนนะครับ

อยากให้ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือหน่อยเพราะไม่มีเงินใช้หนี้บัตรเครดิตแทนลูกจริง
แต่ตามหลักกฎหมายแล้วเขาจะต้องมาดูก่อนใช่ไหม

พ่อคุณแม่หรือเปล่าก็ถ้าใช้หนี้แทนก็ใช้แทนแค่นั้นแค่ทรัพย์สินที่ตกทอดไปอะ
มาใช้หนี้แทนแบบทั้งหมดอะ
ตามหลักของกฎหมายก่อนใช่ไหม ไปฟ้องมีหมายสารอะไรมา
แต่ว่าตากับยายเขาก็ตกใจไง ค่ะ
มันเยอะนะ แต่สำหรับ คนที่เขาอำมพลึกติดเตียงไปไหนไม่ได้
อายุเนี่ยเขาไม่รู้จะทำยังไงจริง
ก็ต้องจริงใช้หนี้ไม่เกินทรัพย์มรดกที่ตัวเองได้รับ